คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องการเมือง
เขาบอกว่าเป็นนัยยะซ่อนเร้นของการใช้มาตรา
สี่สิบสี่ ปลดล็อกเรื่องของการทำธุรการของพรรคการเมือง
พักการเมืองใหญ่เขาวิพากษ์วิจารณ์มาแบบนี้

ออกมาแบบนี้เนี่ยไปฟังกันนะคะว่าคุณสุภาพคลี่ขจายจะวิเคราะห์ยังไงค่ะ

สวัสดีครับ คุณมิ้นครับ คุณบุ๊คครับ ครับ
เริ่มต้นสัปดาห์สุดท้ายของปี หกสิบ

เนื่องจากนายกใช้มาตรา สี่สิบสี่
เหตุผลในการใช้มาตราสี่สิบสี่เนี่ย
อธิบายให้ฟังให้เข้าใจง่ายๆก็เพื่อว่า
ต้องการจะแก้ปัญหาให้พักการเมืองได้ยืดเวลาทำกิจกรรมภาคบังคับ
ได้ทันตามที่พรบพักการเมืองกำหนด
ซึ่งดูเผินตามนี้ก็ดูเป็นเรื่องดีครับ
แต่ว่ามันก็มีนัยยะอย่างที่คุณมิ้นบอกเมื่อสักครู่
นัยยะสำคัญที่อยู่ใน การใช้มาตรา สี่สิบสี่ ประกาศออกมาเนี่ย
มันมีผลพวงทำให้นักการเมืองเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายเลยครับ

ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ก็ดูหัวข่าวนี่
เพื่อไทยแฉมาตราสี่สิบ
ดึงตัวอดีตสอสอ

ไม่ต้องยื่นลาออก
รอพ้นสามสิบวัน

ยุสมาชิกให้ไปร้องสารรัฐธรรมนูล

ขออธิบายให้ฟังว่า

กับวาระซ่อนเร้นที่อยู่กับคำสั่งมาต
ตรา สี่สิบสี่ คืออะไร
เขาบอกว่านี่เป็นการเอื้อประโยชน์
ให้มีการตั้งพักใหม่

ทำให้พักการเมืองเก่ามีปัญหา
คุณชูศักดิ์สิรินิน
ซึ่งเป็นมือกฎหมายของภักดิ์เพื่อไทยเนี่ย
แจงเหตุผลมาหลายข้อที่ไม่เห็นด้วย

แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ท่านบอกชัดเจนก็บอกว่า
คำสั่งดังกล่าวเนี่ยอนุญาตให้พัก

สามารถดำเนินการทางธุรการ
ในการจัดตั้งพักการเมืองได้
จัดประชุมได้โดยขออนุญาตต่อคอสช.
ในขณะที่พักเก่า ก็ดำเนินการประชุมใดไม่ได้

กระทบต่อพักที่มีอยู่เดิมอย่างรุนแรง
ไม่ใช่การสร้างความเท่าเทียมกันอย่างที่อ้าง
ที่เห็นในภาพนี่เป็นคุณชวลิตวิทยาสุด
ก็ไปพูดในธรรมนองเดียวกับที่
อีกคนนึงที่อยู่บนเวทีเดียวกันเมื่อวาน
อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุล
ให้สามารถเปลี่ยนพักได้ตามอัตยาศัย
เพียงแค่ไม่ส่งหนังสือยืนยันการเป็นสมาชิกพัก
ก็สามารถย้ายไปอยู่พักใหม่ได้ไม่ต้องลาออกเนี่ยอาจารย์ปริญญา
สอสอจะไม่มีปัญหาหากไม่มีการตั้งพักใหม่ที่ประกาศเชียร์คอสช.
เพราะหากเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คสชจะถูกมองว่าทำเรื่องนี้โดยหวังผล
และถือเป็นเรื่องที่อันตรายมากในช่วงการเมืองที่กำลังจะเปลี่ยนผ่าน
ไปสู่ระบอบประชาธิปไตย อาจารย์ปริญญาบอกอย่างนี้
แม้ในด้านหนึ่งจะมองได้ว่าคอสชกำลังเตรียมการให้มีการเลือกตั้ง
ซึ่งจะเกิดในการแบ่งข้าง แบ่งข้างสอสอว่า
ใครจะเชียร์คอสช ให้มาอยู่พรรคนี้ ใครคัดค้านไม่เชียร์คอสชไปอยู่พรรคนั้น
แล้วสอสอเนี่ยเขาต้องเก่งกันว่าคอสชมีแนวโน้มจะเป็นรัฐบาลมาก
ก็อาจจะไปอยู่กับพักใหม่ที่สนับสนุนคอสช.
นี่คือข้อเสียเปรียบของพักการเมืองเก่า
นี่ก็เป็นประเด็นร้อนที่อยู่ในช่วงท้ายปี
เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ถูกวิชากวิพากษ์วิจารณ์ว่า
มันจะเริ่มฉายแววให้เห็นอะไรอะไรชัดขึ้น
โดยเฉพาะนี่ก็พูดกันว่าเป็นแผนสมคบคิดการสืบทอดอำนาจ
ปรากฏการณ์ทางการเมืองที่กำลังเป็นอยู่
ผมได้สัมภาษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัย คุณชวนหลีกภัย
ว่าท่านมองการเมืองในช่วงนี้และช่วงที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้เป็นยังไง
อยากจะนำบางช่วงบางตอนที่ได้สัมภาษณ์คุณชวนไว้มาให้ฟังในตอนเที่ยงวันนี้ด้วย

สุดท้ายขึ้นมาที่เขาพูดกันมากก็คือ

โดยสองวิธีคือหนึ่งตั้งพักทหารนี่เขาวิเคราะห์กันนะฮะ
ตั้งพักทหารขึ้นมารองรับแต่อาจจะได้เสียงไม่มาก
ง่ายที่สุดคือเอาพักใหญ่ พักเก่าแก่ในอดีต มาสนับสนุน
แล้วเลือกนายกคนนอกเพราะเลือกคนในเท่าไหร่ก็เลือกไม่ได้
แล้วสุดท้ายขึ้นมาเขาวิเคราะห์กันว่าประชาธิปัตย์นี่แหละจะเป็นตัวหมุนเป็นแกนสนับสนุนนายกคนนอกเมื่อเลือกกันเองไม่ได้ ผมเคยถาม
อดีตนายกคุณอภิสิทธิ์ ผมเคยถามใครต่อใครหลายคนวันนี้ต้องถามคุณชวนครับ ว่าถึงเวลานั้นมีคนอยากรู้ว่าชวน
ผมไม่อาจจะพูด โดยตัวเอง โดยเอาความเห็นตัวเองเนี่ยมาเป็นหลักได้

ถ้าท่านปรึกษามาผมก็ให้ปรึกษา
แล้วก็มาที่นี่ก็ต้องบอกให้ท่านรับรู้
ว่าจะไม่ล่วงล้ำอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่พักเขาจะต้อง
วินิจฉัยหรือเขาใช้ดุลพินิจร่วมกัน
เพราะฉะนั้น เพื่อความ มั่นคงของระบบ
และความมีวินัยของระบบพักทำให้จำเป็นที่ต้องมีวินัย
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ออกล้ำเส้น หัวหน้าพรรคเราก็มีหลักอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเนี่ยผมจะหารือท่านก่อน
เช่นเมื่อเราตัดสินใจว่าเราบอกลูกพักไหม
อย่าไปเรียกร้องให้มีการปลดล็อก มันน่ารำคาญ มันน่ารำคาญ เออ ฮะ
ชาวบ้านฟังก็รู้สึกรำคาญเรียกอยู่ทุกวัน
แล้วเขาก็น่ารำคาญฝ่ายนู้นก็ขแนะแขนมา ต่างนานา
เอาเป็นว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาก็รู้ว่ากฎหมายคืออะไร ครับ อืม
เขาทำไม่ทำเป็นเรื่องเขา ถ้าไม่ทำเขาติดคุกเอง ฮะ
อันนี้เป็นการโยนโยนลูกบอลไปว่าต้องรับผิดชอบ
ไม่โยนเลยว่าเอาเป็นว่า ผมจะพูดหรือไม่พูด ผลมันมีอยู่แล้ว
แต่ว่ามันเรื่องอะไรที่ต้องมาพูดทุกวันให้น่ารำคาญก็เลยจบ
เราก็เห็นร่วมกันหัวหน้าพรรคเห็นร่วมกันว่าเออทางนั้นก็บอกลูกพรรค
ไปเรียกร้องอะไรปล่อยเป็นเรื่องรัฐบาลหรือเป็นเรื่องผู้มีอำนาจ
เขาจะรู้เองว่าอะไรถูกอะไรผิดเงื่อนเวลามันอยู่อย่าง
เขารู้ดีกับเราสิ เพราะถ้าเขาผิด เราไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบครับ
เขาต้องรับผิดชอบ เรื่องอย่างนี้หารือกันแล้วก็ออกมาเป็นแนว

ไม่มีเลยครับ คือ ถ้าสัญญาณว่าถ้าถ้าคิดว่าการเมืองมันต้องด่าทุกวันเนี่ย
มันคิดผิดนะฮะ เพราะผมเนี่ยโดยปกติเขาไม่พูดอะไรที่เป็นการไปด่าเขาครับ
จากพูดตรงไปตรงมาว่าเรื่องนี้ถูกเรื่องนี้ไม่ถูก
มันไม่ใช่ว่าถ้าเราพูดดี อะไรที่ดีเราก็บอกดี
ผมจะบอกว่ารัฐบาลใช้กฎหมายจริงจังเนี่ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะ
ก็มีคนมีคนถามแม้กระทั่งท่านนายกก็เคยคุยทำนองว่ามองภาพการเมือง
ผมบอกในฐานะผมนั้นผมคิดว่าถ้าบ้านเมืองใช้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์
หมายถึงว่าถูกคือถูกผิดคือผิดนั่นคือวิธีที่ถูกต้อง
วิธีปรองดองดีที่สุดก็คือคนผิดต้องรับโทษ
คนไม่ผิดไม่ต้องรับโทษวิธีปรองดองที่สุด
ไม่ใช่ไปยกเว้นโทษให้คนไม่กี่คนที่ทำผิด
คน ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำผิด นั่นคือแนวแนว ที่เราครับครับ ผมผม
เคารพคำตอบท่านว่า เมื่อเคารพระบบพรรค ครับ

แต่ว่าในฐานะเป็นนักประชาธิปไตยอยู่ในวงการเมืองมา สี่สิบ กว่าปี
สถานการณ์การเมืองที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะมีรัฐบาลใหม่
โดยส่วนตัวเนี่ย ท่านคิดยังไงกับกติกาการเลือกตั้งกับรัฐธรรมนูญ

ไม่ใช่ของใหม่มาตั้งแต่ต้น
พวกผมคือกลุ่มที่ไม่รับรัฐธรรมนูญแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตอนนั้น
เพราะมีทัศนความเห็นว่าเราเป็นนักประชาธิปไตย

ถ้าประชาชนไม่เลือกผมผมก็ไม่ได้เป็นอะไร
แล้วผมมาทรยศความเป็นประชาธิปไตยไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าบ้านเมืองมีทิศทางประชาธิปไตยผมก็เคารพสิ่งนั้น
แต่ว่าถ้าบ้านเมืองมันถอยหลังกำใจผมว่าเราไม่ยอมรับ
เพราะฉะนั้นเราไม่รับนูลฉบับนี้ไม่ใช่เพราะเรารังเกียจผู้ร่าง
ไม่ใช่ว่าเรามีความคิดไม่หวังดีต่อรัฐบาล
เราไม่ไปรณรงค์เพราะเรารู้ว่าการรณรงค์ตอนรับนูนนั้น
ลงเฉพาะฝ่ายที่ให้รับฝ่ายที่ไม่รับไปพูดอะไรก็จะมีปัญหา
เราไม่พูดชาวบ้านที่จังหวัดผมผมก็ไม่พูดตัดสินใจเอง
ชาวบ้านมาถามผมบอก พวกเราตัดสินใจอยู่แล้วว่าไม่รับ
แต่ว่าพี่น้องประชาชนเต็มที่นะ เราจะไม่ไปเกี่ยวข้องที่เราไม่รับ ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนเพราะว่าเราเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยในความรู้สึกของพวกเราเท่าที่ควร
ในขณะที่บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงมาแล้วถึง แปดสิบ กว่าปี
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดว่าควรจะเป็นเหมือนเราเราก็ไม่รับ
เราก็ยอมถูกวิพากษ์วิจารณ์ยืนอยู่บนหลักที่ว่าวันหน้า
คนวิจารณ์ก็จะรู้เองว่าการตัดใจของเราถูกหรือผิดครับ
ท่านจะมีคำตอบยังไงถ้ามีคนถามว่า
กลับไปประชาธิปัตย์ในอดีตตอนที่ท่านเริ่มเป็นนักการเมืองใหม่
ภาพความทรงจำของคนไทยคือประชาธิปัตย์ต่อสู้กับเผด็จการนะ ครับ
ประชาธิปัตย์ต่อสู้กับทหารนะ
แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คนรุ่นใหม่มองว่า เอ๊ะประชาธิปัตย์ไม่ได้ต่อสู้กับเผด็จการแล้วนะ
มิหนำซ้ำประชาธิปัตย์ยังยังเหมือนไปรับรองรองรับกับเผด็จการ

ไม่มี เช่นยกตัวอย่างที่

เริ่มต้นก็คล้ายๆทหารเรียกไปคุยกันก่อนนะว่า

ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องของคนที่สนิทหรือรู้จักกับ ทหารส่วนตัว
นั่นเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าการลงมติเลือกนายกต้องเลือกในสภาเลือกในสภา

แต่เขามองคล้ายว่าก่อนที่จะมาถึงวันเลือกในสภาเนี่ย
ว่าใครจะเป็นนายกพักไหนจะมาหนุนกันประชาธิปัตย์เนี่ยใคร
ล้ายทหารเป็นคนเรียกคนพวกนี้เข้าไป
ไม่ครับผมไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับ
แต่ผมจำได้ว่าเขาเคยมาทาบทามผมเหมือนกัน
ผมบอกว่าในหลักของประชาธิปไตยนั้น
หัวหน้าพักของเราต้องเป็นนายกถ้าจะตั้งรัฐบาล
เพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่เกี่ยวขอให้ตัดออกไปได้เลย
เพราะมันมีผู้ที่จะร่วมบางคนบางพักเนี่ย
ผมก็เลยตัดบทตั้งแต่นาทีแรกเลย
ต่อหน้าท่านบัญญัติต่อหน้าหัวหน้าท่านสุเทพท่านนิพนธ์

แต่ว่าในขณะนั้นเขาต้องลงมติในสภา

ไปเสนอพลตำรวจเอกประชา ครับ
อันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการปกติ
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเรียนท่านสุภาพก็คือว่า
เราไม่หนุนประชาประเด็จการ
ไม่ว่าในรูปแบบของ
การปฏิบัติหรือรูปแบบอื่น
แม้กระทั่งมาจากเส้นทางประชาธิปไตย
ถ้ามีแนวคิดใช้หลักเผด็จการ
เช่นวิธีการนอกกฎหมาย
เช่นใช้นโยบายฆ่าทิ้งยิงทิ้งในภาคใต้
เช่นนโยบายการละเมิดกฎหมาย

เราถือว่าความเป็นแบบไทยหมายถึงการฮะ

แต่หมายถึงการที่เราต้องยึดกฎหมายบ้านเมือง